ทอบโน้มนาดอะไรเสียงในสภาผู้แทนเกินครึ่งไปแล้วแต่คราวนี้มัน
ไม่เหมือนกันเพราะพิธาเขาเป็นฝ่ายที่ได้เกินครึ่ง
การจะไม่โหวตให้เนี่ยมันต้องมีเหตุผล
ก็เห็นด้วยกับคุณสุภาพครับว่าเผลอแล้วเนี่ย
ที่กรกตทำแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการทำให้สวมีเหตุผล
หรือเปล่าในการจะไม่โหวตให้เพราะว่าการจะไม่โหวตให้กับ
ผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าพักและว่าที่นายกของพักอันดับหนึ่ง
ที่ชนะการเลือกตั้งมาเนี่ย เหตุผลคืออะไร
ในเมื่อสี่ปีก่อนท่านก็โหวตให้กับพลเอกประยุทธ์ด้วยเหตุผลข้อนี้
อันนี้แหละครับทำให้มันต้องมีเหตุผล
แล้วผมเรียนว่ากรกตในคราวนี้เนี่ยนะครับ
เป็นคำร้องที่ไม่เที่ยงธรรมอันนี้พูดฟันตรงๆ
ทำไมครับเพราะว่า ตอนแรกเนี่ย
กกตก็หลังเลือกตั้งจำได้ไหมครับคุณสุภาพ
กกตประกาศว่ายกหมดนะคำร้องที่ว่า
ให้ไปร้องสารมนูลเรื่องพิธาถือหุ้นสื่อเนี่ยยกหมด
เพราะกรกตจะเปลี่ยนเป็นดำเนินคดีอาญาตาม
พรปเลือกตั้งหนึ่งห้าหนึ่งแทน
ที่ว่ารู้อยู่แล้วยัง มาสมัคร ทั้งที่ขาดคุณสมบัติยังมาสมัครครับ
ดำเนินคดีแทนตรงนี้คือไม่ไปศาลรัฐธรรมนูญละ
จะไปศาลอาญา แล้วอยู่ดี ครับ
ช่องทางนั้นเนี่ยรอให้สสยื่นไม่ต้องรีบร้อน
แล้วก็บอกไงรู้ไหมครับแล้วก็บอกว่าส่วนสอสอ
จะไปยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่เป็นเรื่องของสสเอง ถูก
แต่ปรากฏว่า เป็นเพราะว่าไม่มีสสไปยื่นหรือเปล่า อยู่ดี ค่ะ
แล้วก็เป็นเพราะว่าขอโทษนะครับ
คนมันก็จับมาเชื่อมโยงกัน
ก็สวฝ่ายที่ท่านประกาศอยู่ทุกวันทุกวันว่าไม่เลือกพิธา

ท่านไปพบกรกตไปเร่งรัด
แล้วบอกว่ามีหลักฐานเพิ่มเติมให้

คำถามคือกตรับหลักฐานเขา นะครับ

แต่กลับไม่เคยรับหลักฐานจากพิธาเลย

แล้วจะบอกว่ากฎหมายไม่บังคับครับว่า

ผมคิดว่าเอาเรื่องความเที่ยงธรรมมาก่อน
ความเที่ยงธรรมเนี่ยท่านจะกล่าวหาใคร
แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแค่สสคนเดียวนะ
แต่มันคือเรื่องของว่าที่นายกจากพรรคอันดับหนึ่งที่มาจากประชาชน

เมื่อ สี่ ปีก่อนนะกกตเชิญคุณธนาธรมาชี้แจงนะครับ เออครับ

นี่แหละครับเรื่องนี้กกตถึงโดนโดนหนักในขณะนี้
เมื่อวานคุณพิธาก็เปรียบเทียบว่าเอ้า
ที่คุณดอนทีใครต่อใคร ที่ ที่รักษา การอยู่ตอนนี้นะ เออใช้ เวลากี่วันกี่วันหลายร้อยวันเออ
ใช้เวลาเป็นปีใช้เวลาไม่รู้ตั้งกี่เดือน
เขายกมาเปรียบเทียบนะเขาก็มีมุมของเขานะ
ให้คนได้เห็นว่าเฮ้ยทำไมเร่งรัดและ ขยันเกินเหตุ